พี่อาขออนุญาตเข้าเรื่องเนาะ ล่าสุดเหมือนแบบจียอนเขา ครับ
เปิดตัวมีคนใหม่ เราได้คุยกับน้อง อือหือ

ติดต่อกันเลย

ผมให้เกียรติเขาเขา
มันคือเรื่องส่วนตัวของน้องเขามากกว่า
ไปเกือบเกือบปีปีปีหนึ่งแล้ว คือเลิกติดต่อกันแบบขาดขาดเมื่อไหร่คะ เราไม่ได้ขาดการติดต่อ

ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวไม่ได้คุยลึกแบบนี้ตั้งนานแล้ว ยินดีครับยินดีครับอะไร ยินดีกับความรักครั้งนี้
ที่น้องเขามีความสุขก็โอเคหมด
ผมไม่ใช่เสียดายเนาะคือว่ามันเสียดายเวลาที่ผ่านมามากกว่า

คือเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะนี้มันโอเคมาก
ครับ แต่หลายคนก็แบบพี่อาร์จะเสียหลักหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนแบบพยายามกลับไปหาน้องอะไรเงี้ยแต่น้องเปิดตัวคนใหม่ไปแล้ว ไม่ต้องบอกว่าต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเราเราอยู่ในสถานะเนี้ยแบบนาน นานแล้วแต่จำจำไม่ได้ด้วยว่าตอนไหน
ก็คุยกันเป็นพี่น้องตั้งนานนะครับ ก่อนวันเกิดน้องอีก
ไม่ห่วงคือว่าก็สิ่งที่น้องตัดสินใจ

ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ต้องอยู่นี่ตลอดเลย
พี่ลองนับดูตั้งแต่รอดลายมังกร แล้วก็มาสิบปีรัชดาลัย
แล้วก็มาสี่แผ่นดิน ใช่ ฉะนั้นเนี่ยมันมันมันคิดว่ามันมันไม่มีเวลามากกว่าครับ ปีนี้ทั้งปีไม่มีโอกาส ปีนี้ทั้งปีไม่มีโอกาสเจอใครในรัชดาลัยเลยหรือไง อะไรนะครับ
แถวนี้แหละ อะจริงๆมีเจอใครบ้างไหมกัน ในใน มีไหมพี่อาแบบอยาก เริ่มต้นกับใครใหม่เรามี moment นั้นไหมคะ เอ่อ มันผมไม่ไม่ไม่ค่อย control ไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยตั้งความหวังกับเรื่องนี้
คือถ้าเกิดมันมาเนี่ยมันน่าจะมาเอง
มันน่าจะเป็นจังหวะนั้นที่มันดีที่สุดแล้วใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเราไปตั้งความหวังว่าเฮ้ย
ต้องหาใครสักคน มันอาจจะเจอเจอคนที่ไม่ไม่ไม่คลิกกับเราจริง ๆ ก็ได้

มันไม่รู้จะคุยไม่รู้จะเริ่มคุยกันยังไง
อารมณ์แบบเพื่อนแนะนำให้มันเหมือนกับ

ความรักไปนานแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือเปล่าคะ

อยากได้เจอคนที่แบบเราอยากเข้าไปจีบยังไม่เจอ ยังครับยัง

ทำงานจนไม่ได้แอบคิดตรงนั้นมั้งครับ
คือเรามีเวลาว่างก่อนมาทำงานอย่างนี้

เพื่อนเล่นฟิตเน็ตที่ห้องที่คอนโด

ขอบคุณครับ ดูไทยรัฐ